จากนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องมีความเข้มงวด

ต้องการจะยกระดับความปลอดภัย

คุมเข้มการผ่านเข้าออกธรรมเนียบรัฐบาล
ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีเป็นแขกต่างประเทศ
เข้าประตูหน้าได้ผู้สื่อข่าวไปเข้าอีกประตูหนึ่ง
และการจอดรถเองก็ต้องจัดโซนจัดระเบียบว่าตรงไหนจอดได้
ตรงไหนจอดไม่ได้หรือว่าใช้พื้นที่ไหนเป็นที่จอดรถ
นั่นคือการจัดระเบียบสถานที่โดยรวม
แต่ตอนนี้จากสถานที่ลามมาถึงนักข่าวแล้วเหมือนกัน
ว่าคุมเข้มมากขึ้นด้วยคุณครูระเบียบเฮียบเหลือเกิน
คือถามสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ว่างั้นเลยนะคะ
ก็มีกฎเหล็กออกมาอีกหนึ่งข้อ
ปกตินายกรัฐมนตรีก็จะมีการเดินมาทางเชื่อม
จากตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกสันติมัยตรี
และระหว่างเดินทางเชื่อมปกตินักข่าวก็จะตะโกนถาม

แต่ว่าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเลขาธิการนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ต่อไปนี้ห้ามพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่าถือว่าไม่เหมาะสม
และที่สำคัญนายกรัฐมนตรีก็ไม่ใช่นักการเมืองค่ะ
บรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
สื่อมวลชนได้รับแจ้งกฎเหล็กเพิ่มเติม
เรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัย
จากพลเอกวิราชอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีว่า
ต่อจากนี้ไปห้ามไม่ให้สื่อมวลชนตะโกนถาม
หรือว่าทักทายพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคอสช ระหว่างเดินจากทางเชื่อม
จากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกสันติมัยตรี
รวมถึงระหว่างที่นายกรัฐมนตรีขึ้นบันไดตึกไทยคู่ฟ้าอีกด้วย
เพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้ถือว่าไม่เหมาะสม

ภายหลังจากที่พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
ได้มีเดินการเดินทางมาพบกับพลเอกประยุทธ์
ที่ตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อรายงานสถานการณ์ด้านความมั่นคง
รวมถึงโผการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี สองพันห้า
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกสันติไมตรี
เพื่อเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารงานจังหวัด

ซึ่งสื่อมวลชนเองได้มีการสอบถามถึงการเข้าพบพลเอกธีรชัยว่า
เชิญมาเพื่อร่วมรับประทานอาหารหรือไม่
นายกรัฐมนตรีบอกเพียงสั้นแบบนี้ว่า
ไม่ได้มากินข้าวด้วยมาเรื่องอื่นฉันกินข้าวคนเดียว
ส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายการบริหารจังหวัด
และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการนายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับว่า
การบริหารงานของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด
จะต้องเกิดผลสำริดในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามนโยบายของรัฐบาล
ภายหลังการประชุมนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์

มีหลายประเด็นด้วยกันคุณผู้ชมเองสามารถรับ